คราวนี้เนี่ยเราจะพาคุณอรัชพรคุณผู้ชม

คือที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมเขามีไปเจอน้ำ
มันผุดขึ้นมาอยู่กลางสวนเลยค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาก็จะเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ

คือตรงนี้มันอยู่กลางสวนค่ะอยู่ในที่ดินของนางยุภาบุญมาวงอายุห้าสิบปี
อยู่ในหมู่บ้านห้วยรากไม้ที่ตำบลศพป้าที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ชาวบ้านเขามากันเพียบเลยนะคะมาตักน้ำเอาไปเก็บเอาไว้
แล้วจุดที่เกิดน้ำผู้น้ำผุดแบบนี้เนี่ยมันเป็นหลุมลึกสักประมาณสิบห้าเซนติเมตร
จะมีน้ำใสๆอะค่ะผุดไหลออกมา แม้ว่าจะใช้กระบวยตักน้ำใส่ถังไปเยอะแล้วเนี่ยนะ
แต่น้ำมันก็ไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเต็มหลุมอะค่ะสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้าน
ทีนี้เจ้าของที่ดินอย่างนางยุภาเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง บอกว่าฉันเนี่ยแหละเป็นคนแรกที่เจอน้ำผุด
ก็เลยไปเล่าให้กับเพื่อนบ้านฟังจนทีนี้ปากต่อปากค่ะบอกต่อกันไปเรื่อย
ชาวบ้านบางส่วนก็มาตักน้ำไปเอาถังถึงมาเตรียมเลยนะตักน้ำเอาไปถูแข้งถูขา
แล้วก็เชื่อว่าน้ำนี้ จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้
แต่หลายคนก็เตือนอย่าเอาน้ำไปกินเอาไปดื่มนะ
ทีนี้พอมีข่าวแพร่ออกไปเนี่ยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่เมาะ
แล้วก็โรงพยาบาลแม่เมาะมาดูตัวอย่างมาเก็บน้ำไปเอาไปตรวจวิเคราะห์
ในห้องปฏิบัติการแล้วนะคะซึ่งชาวบ้านบางคนก็มีการไปสอบถามร่างทรง
แล้วก็เชื่อว่าน้ำผุดที่เห็นเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ของเจ้าพ่อ
เพื่อมาโปรดโลกมนุษย์แต่ย้ำเตือนนะคุณผู้ชม
อย่าตักไปอย่าเอาไปบริโภคเพราะว่าตอนนี้
ก็อยู่ในระหว่างการตรวจพิสูจน์อยู่ว่าเอ๊ะน้ำเนี่ย
มันจะมีสารอะไรมันมีแร่ธาตุอะไร
ที่มันจะส่งผลกระทบกับสุขภาพร่างกายหรือเปล่า
นะคะ ก็ย้ำก่อนว่าจริงๆแล้วดินเนี่ยมันมีพวกเชื้อโรค

เวลาเจออะไรแบบนี้เนี่ยอยากให้รอการตรวจสอบกันก่อน
ก่อนที่จะนำไปใช้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ